ดีที่สะเทือนใจใครที่เห็นข่าวเหลือเกินนะฮะ
เต้ยนะครับที่เสพยาเสพติดจนคลุ้มคลั่งก่อเหตุ
แทงเด็กปั๊มเสียชีวิตที่ปฐุมธานี
ในเวลาไม่กี่ชั่วโมงกลับไปที่บ้านตัวเองเนี่ย
ไปยิงผู้หญิงที่อยู่ข้างบ้านจนเสียชีวิต
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนสองจุดนะฮะ
แต่ว่าจุดปั๊มน้ำมันเนี่ยที่ไปแทงเด็กปั๊มน้ำมันจนเสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
มีกลุ่มเพื่อนของผู้ต้องหามากันเป็นสิบคนนะ
แล้วไปปั่นป่วนนะไปก่อกวนญาติของผู้ตายเขา

ตอนที่ญาติญาติเข้าไปถามผู้ต้องหาว่าไปฆ่าคนในครอบครัวเขาทำไมเนี่ย
พวกนี้ไปแบบไปฉุดกระชากนะถึงขั้นจะไปกระโดดถีบพี่ชายของผู้ตายเขา
นะฮะ ได้ขอขมาแม่เขาไหมอะขออนุญาตครับขออนุญาตครับ

ไปไปเลยไปเลย

ไปไปไปไป น้องน้องฝั่งไหนอะ ฝั่งผู้ตาย
ฝั่งผู้ทำอะ อะไรคุณเป็นอะไร
นี่ฮะหลังรถกระบะที่ขึ้นไปที่ชาวบ้านก็ต้องไล่ไปเนี่ยเพื่อนผู้ต้องหา
ค่ะเพื่อนตัวเองไปแทงเขาตายนะคะ

แล้วมาก่อความวุ่นวายแบบนี้เพื่ออะไรไม่เข้าใจค่ะ
มาดูการทำแผนประมาณว่ากลัวว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยจะถูกทางฝั่ง ญาติของผู้ตายเนี่ย
เขาทำร้ายรุมประชาธรรม จนชาวบ้านจนตำรวจต้องไล่ให้กลับไปเนี่ยฮะ
ยังไปชี้หน้าเขาส่งท้ายก่อนจะขับกระบะออกไปเนี่ยฮะ

แล้วมีช่วงนึงเนี่ยถึงขั้นไปกระชากแขน พี่ชายของผู้ตายเขานะครับ

ตอนที่พี่ชายเขาพยายามจะไปถามผู้ต้องหาว่าไปฆ่าน้องเขาทำไม
แทงน้องเขาที่เป็นพนักงานปั๊มทำไม

นี่เป็นภาพที่ปั๊มน้ำมันนะครับ
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ในปั๊มน้ำมันริม
ถนนปฐุมสามโคกนะครับตะบนบางโพเหนืออำเภอ
สามโคกจังหวัดปฐุมธานี ที่ตีสองกว่าเมื่อสองวันก่อนอะ
ไปก่อเหตุแทงพนักงานของปั๊มเสียชีวิตนะครับ
กลุ่มเพื่อนของในเต้ยเนี่ยสิบกว่าคนได้
ขับรถกระบะมามาดูการทำแผน
นะแล้วมีช่วงนึงเนี่ยกรูเข้าไป
กระชากแขนจะกระโดดถีบพี่ชายผู้ตายเขา

แล้วก็ตะโกนด่าพวกนี้แล้วก็ไล่พวกนี้ออกไป

นี่ฮะ คือในเต้ยผู้ต้องหาเนี่ย
วันนี้มาทำแผนคือจุดจุดปั๊มเนี่ยเป็นจุดที่ก่อเหตุจุดแรก
ใช่ค่ะ แต่ตำรวจคุมตัวมาทำแผนเป็นจุดที่สองของวันนี้นะฮะ

เมื่อคืนวันก่อนเนี่ยนะฮะกลางดึกคืนยี่สิบสองมีนาคม
เต้ยหรือว่านายสารวุฒิขันเสรีอายุยี่สิบห้าปี

แล้วก่อเหตุใช้มีดกระหน่ำแทงนายสารวุฒินาควิชัย
ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟอายุสามสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นพนักงานปั๊มจนเสียชีวิต
ตำรวจนำตัวทำแผนตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ
เต้ยเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาเติมน้ำมันสี่สิบบาทนะ

แล้วบอกกับผู้ตายที่เขาเป็นพนักงานเติมน้ำมันให้บอกไม่มีเงินจ่ายนะครับ
แล้วก็เอามีดสปาต้าเนี่ยขึ้นมาขู่ ก่อนจะขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ขี่ออกไปจากปั๊มไม่ถึงสักสิบนาทีได้ฮะ
ขี่ย้อนกลับมาแล้วก็เป็นไปตามภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่มีพนักงานปั๊มอยู่ด้วยอีกคนสองคนนะฮะ
คือมาถึงก็ปรีเข้าไปชกต่อยผู้ตายเขานะครับ
อดรัดฟัดเหวี่ยงกันแล้วก็ชักมีดขึ้นมากระหน่ำแทงเขาหลายครั้ง
ทั้งที่ลานของปั๊มน้ำมันนะครับ
จนผู้ตายเนี่ยที่ชื่อกอล์ฟเนี่ยเขาวิ่งหนีเข้าไปในมินิมาตร

เต้ยก็ยังตามเข้าไปในมินิมาตร
ไปกระหน่ำแทงใส่เขาอีกนะฮะ
รวมแล้วก็สิบกว่าแผลครับ
จากนั้นยังสะบัดรองเท้าแตะของตัวเองเนี่ย
ใส่ไปที่ตัวของผู้ตายที่ถูกแทงแบบนอนจมกองเลือดอยู่นะครับ
แล้วก็เดินไปขี่จักรยานยนต์ของตัวเองออกจากปั๊มน้ำมัน
หลบหนีไปอย่างใจเย็นและเลือดเย็นนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเนี่ย
เต้ยไม่พูดอะไรเลยนะฮะนี่เป็นจุดในมินิมาตรนะฮะ

ผู้ตายที่ชื่อกอล์ฟเนี่ยเขาหลบเข้ามาในมินิมาตร

ยังมาแทงเขาต่อแล้วก็สะบัดรองเท้าแตะใส่เขาอีก
ก่อนจะขึ้นจักรยานยนต์ของตัวเองแล้วก็ขี่หลบหนีไปนะครับ
คือในเต้ยไม่พูดไม่ตอบอะไรเลยนะครับ
นักข่าวจะถามอะไรหรือว่าญาติของผู้ตายตะโกนถามอะไร
ไม่พูดไม่ตอบอะไรเลยนะฮะ
หน้าก้มตาทำแผนอย่างเดียว
มีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งคุณนฤทธิบุญนิ่ม
ผู้สื่อข่าวของเราที่ไปติดตามดูการทำแผนอยู่เนี่ย
ก็ตะโกนถามในเต้ยนะ ได้ถามในเต้ยบอก
อยากจะขอโทษอะไรฝั่งครอบครัวผู้เสียชีวิตเขาบ้างไหม
เต้ยก็ตอบสั้นเนี่ยบอกผมขอโทษ

นี่ครับท่านผู้ชมครับ จากนั้นก็มีเหตุการณ์ตามที่เห็นตอน
แรกนะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่คุมตัวในเต้ยจะขึ้นรถตู้ฮะ เบนส์ซึ่ง เป็น
น้องชายนะฮะ ของผู้ตายเนี่ยพยายามจะเข้า

ด้วยนะครับ พยายามจะเข้าไปถามว่าไปฆ่า กอล์ฟเขา
ทำไมไปแทงเขาทำไม แต่เนี่ยเพื่อนใน

ด้วยอ้างว่าไม่ให้ใครเนี่ยเข้าไปทำร้ายเพื่อน
ตัวเอง โอ้โห จนญาติญาติของ ผู้ตาย
จนชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยพนักงานปั๊มเนี่ยฮะเขา
ต้องมารุมตะโกนด่าแล้วก็ไล่ตะเพิด
พวกนี้ไปอะนี่ฮะโอ้โห คือเพื่อน
คุณเนี่ยไปแทงเขาตายนะ แทงเขาตายแบบเลือด

มีดมาแทงเขาตายฮะแต่พอ
มาทำแผนเนี่ย คือเหมือนกับเป็นห่วงเป็นห่วงว่าเพื่อน
ถูกทำร้ายระหว่างการทำแผนเลย
ต้องมาป้องกันเพื่อนมาปกป้องเพื่อน
นี่
แล้วก่อนออกไปนี่ตอนที่เขาไล่ไปนี่ ยังไปชี้หน้าเขาอีกนะ
ยังมีทิ้งทวนทิ้งท้ายอยู่อะค่ะ โอ้โหแสบจริงจริงนะพวกนี้นะ
จริงคือไม่เข้าใจจริงจริงนะคะ คือเพื่อนคุณเนี่ย
ไปฆ่าคนตายสองศพนะฮะ ทั้งยิงทั้งแทงนะครับ ถูกต้อง
แล้วคุณมาทำแบบนี้เนี่ย นี่ไงท่านผู้ชมครับโอ้โห
คือสุดท้ายเนี่ยก็ถูกไล่ตะเพิดไปนะครับ
ส่วนตำรวจก็คุมตัวในเต้ยเนี่ย ไปที่สพสามโคกนะฮะ
เพราะว่านี่เป็นจุดก่อเหตุจุดแรกก็จริงแต่ว่ามาทำแผนจุดที่สอง ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวจุดแรกก็ทำแผนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึง
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็คุยกับทางครอบครัวของทางฝั่งผู้ตายนะคะ
น้าสาวของในก๊อฟผู้ตายอะค่ะเขาก็ไปดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เขาก็คุยกับทีมข่าวของเราท่านนี้นะคะก็บอกเลยว่าคือตั้งใจจะมาดูหน้าฆาตกร
ว่ามาลงมือฆ่าหลานชายอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ได้ยังไงแต่กลายเป็นว่าโอ้โห
กลุ่มเพื่อนของผู้ต้องหามาก่อกวนซะวุ่นวายกันไปหมด
เพื่อนของตัวเองทำผิดกฎหมายแท้ๆเพื่อนของตัวเองฆ่าคนตายสองศพนะ
สองศพเลยนะแทนที่จะสำนึกมาทำแบบเนี้ย
ยังมาทำแบบนี้กับญาติของผู้ตายเขาอีกอะค่ะ
มันผลักออกมา พวกมันอะพวกมันอะผลักออกมา เออมันหาว่าจะเข้าไปอะทำร้ายพวกมันทั้งนั้นนะรอบนอก
นะนักข่าวไม่รู้นะน่ะเด็กๆนะพวกมันหมดเลย มันมากันกันไว้น่ะ พวกมันทั้งนั้นเลย รู้รู้สึกยังไงกับการที่เราเป็นฝ่าย โอ้ยรู้สึกไม่ไหวอะรู้สึกไม่แย่
มากอะรู้สึกแย่มาก เมืองไทยเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เลยโอ้โหฆ่ากันเป็นผัก
ปลาอย่างนี้ตายเลย ตะโกนด่าเขาไปหลายรอบเลย โอ้โหไม่ทนไม่ไหวไม่เนี่ยบ้านเดียวกันเนี่ยบ้านเดียวกับแม่เนี่ย
ห่างกันสี่ห้าหลังเนี่ยแล้วมันเป็นคนไม่สู้
คนไอ้คนตายเนี่ยมันเป็นคนดี
มันเป็นคนดีเป็นคนใจบุญมันไม่เคยสู้

เมื่อสักครู่นี้อีกฝ่ายมีการท้าทายกันด้วย

อย่ามาทำกันอย่างนี้นะอย่าทำลูกอย่าทำ
แกก็พูดอยู่นะนุษย์อะอยู่ด้วยกันหมดเลย

พอแล้วเขาเราเก็บแค่นี้ยังมาทำกับเราอีก
มันไม่ใช่นะคะคุณมันไม่ใช่
ด้านนายอนุสักนักรบนะคะ
ก็บอกว่าต้องการจะไปถามผู้ต้องหาว่า
ทำไมถึงมาลงมือก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
คือไม่ได้เข้าไปทำร้ายผู้ต้องหานะคะ
ทางญาติญาติของฝั่งผู้เสียชีวิต
เขาไม่ได้มีใครไปทำร้ายผู้ต้องหาเลย
เขามาดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เขาจะมาถามว่าโอ้โหทำไมถึงลงมืออย่างโหดเยี่ยมแบบนี้

มาหาเรื่องญาติของผู้ตาย
ทำแบบนี้ได้ยังไงคะ คือว่าผมมาถึงใช่ไหมครับ
เขาก็เหมือนว่าเขารู้ว่าผมเป็นใครแล้วนะครับเขาก็เลยเขาก็มาข้างข้าง
ผมเราก็บอกเออผมได้ยินว่าก็ดูไว้กันไว้กัน
ไว้เขาก็ว่าอย่างงี้ครับพอพอเวลาเขาทำแผนใกล้ใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
ดึงแขนอย่างนี้แค่ดึงแขนเฉยครับ
ตอนแรกเรางงไหมเขาเป็นใครทำไมมาดึงเรา
ตอนแรกผมก็งงคิดว่าคงจะเป็นตำรวจ
อะไรอย่างนี้มาแบบว่าดึงไว้ไม่ให้ผมกลัวว่าผมเข้าไปทำร้ายเขาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ผมก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรครับ

คือคุณผู้ชมบอกว่าตำรวจไม่น่าปล่อยไปเลยด้วยซ้ำนะคะ
ทางเพื่อนของผู้ต้องหาที่มาก่อเหตุวุ่นวายแบบนี้
ควรจะดำเนินคดีมาก่อความวุ่นวายมาทำร้ายร่างกายคนอื่นเขาเนี่ย

แล้วเพื่อนคุณเนี่ยเสพยาเสพติดจนคลุ้มคลั่งนะฮะ
น่าจะจับตรวจยาเสพติดด้วยค่ะเพื่อนกลุ่มนี้
อาจจะไม่ได้เสพก็ได้พวกนี้ใช่ไหมอาจจะเป็นห่วงเพื่อนจริงก็ได้
แต่ว่าชาวบ้านบอกแหมไหนมาแล้วก็จับตรวจซะหน่อยก็ดี

เพราะอันหนึ่งคือสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายนะ
ที่เขากำลังทำแผนประกอบคำรับสารภาพกันอยู่นะ
แล้วคุณไปดึงแขนญาติของผู้เสียชีวิตเขาเนี่ย
มันไม่รู้เข้าข่ายทำร้ายร่างกายเขาด้วยหรือเปล่านะคะ
หรือบ้านอยู่ที่ไหนก็ตามไปดูหน่อยก็ได้นะ
ตำรวจน่าจะตามไปดูหน่อยว่าโอ้อยู่ที่บ้านเป็นเด็กดีเรียบร้อย
เป็นคนที่รักเพื่อนปรารถนาดีต่อเพื่อนจริงหรือยังไงเนี่ยนะ
คุณผู้ชมคะแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะคุณแม่พิรัตน์อายุหกสิบเจ็ดนะคะ
แม่ก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราแม่บอกว่าสงสารลูกชายมาก
คือคนร้ายเนี่ยกระหน่ำแทงลูกชายแม่เป็นสิบแผลนะ มันคือไร้ความปรานีอะค่ะ ครับ
ลูกชายแม่ตั้งใจทำมาหากินไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครเลย
แม่ก็อยากจะบอกดวงวิญญาณของลูกนะคะให้อโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหาไป
บอกให้อโหสิกรรมให้เขาเถอะลูกลูกจะได้ไปดี
ลูกจะไปที่นี่ที่ดีแล้วก็ไม่ต้องคิดอาฆาตกันอีกไม่ต้องไปจองเวรกัน ทางใครทางมัน
ลูกจะไปเกิดพบภูมิที่เขาเกิดไปเกิดพบภูมิที่มันสูงสูงกว่าเขา
จะได้ไม่ต้อง มาโดนเจอกันอีก เขาชื่อเออเขาชื่อเดียวกันนะ
คนที่เดียวกัน อ่าอัคระตัวก็ อัคระเดียวกันเลย

นายสารวุฒิขันเสรีไปทำแผนนี่ฮะ

หน้าบ้านที่อยู่ห่างจากบ้านตัวเองแค่ห้าสิบเมตร
เพราะว่าพอก่อเหตุแทงพนักงานปั๊มน้ำมันเสียชีวิตแล้วเนี่ย

ช่วงสายสายที่บ้านเนี่ยมายิงเพื่อนบ้านเสียชีวิตนะฮะ

เป็นจุดที่นางสาวมริวัลแสงจันทร์อายุสี่สิบปี
นอนอยู่บนเปรยวนหน้าบ้านแล้วถูกในเต้ยยิงเสียชีวิตแบบไม่รู้อีโน่อีเหน่เลยฮะ
นี่ครับ บ้านอยู่ที่ซอยทางเข้าวัดเจดีทองหมู่สามตะบนบางกระบือ
อำเภอสามโคกปฐุมธานีนะครับในเต้ยเนี่ยใช้ปืนจุดสามแปดไปยิงเขาเสียชีวิต
ตอนที่นอนอยู่ที่เปรยวนใต้ถุนบ้านกระสุนเนี่ยเข้าหน้าผากนะฮะ
เข้าหน้าผากด้านซ้ายเนี่ยหนึ่งนัดเสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
ตำรวจคุมตัวมานะครับวันนี้นะฮะ คุมเข้มมานะฮะเพราะว่า
เกรงว่าผู้ต้องหาจะถูกรุมประชาธรรม ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรความปลอดภัยของในเต้ยอะไรหรอก
แต่ว่าถ้าเกิดมีการทำร้ายร่างกายอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นคดีซ้อนคดีนะ
เดี๋ยวชาวบ้านหรือว่าญาติพี่น้องผู้ตายจะต้องมาตก ถูกขดงคดีอะไรไปอีกนะครับ
จุดแรกเป็นจุดเปรยวนใต้ถุนบ้านที่นางสาวมะลิวัลผู้ตายนอนเล่นอยู่นะครับ
ก่อนที่ในเต้ยเนี่ยซึ่งเมายาเสพติดเดินตรงเข้ามาหามาที่บ้านเขาแล้วใช้ปืนจ่อยิงหน้าผากเขาเลยฮะ ค่ะ
แบบไม่รู้อีโนอีเน่อะไรเลยนะครับมาถึงเนี่ยยิงเขาเลย
จุดที่สองเป็นจุดที่บ้านของตัวในเต้ยอยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายแค่ห้าสิบเมตร
จุดนี้ตำรวจ ไปตรวจค้นนะฮะ เจออาวุธมีดเปื้อนเลือดหลังจากที่ก่อเหตุแทงพนักงานปั๊มน้ำมันเสียชีวิต
แล้วก็เอามีดที่เปื้อนเลือดกับเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดเนี่ยมาถอดทิ้งที่นี่นะฮะ
จุดที่สามกับจุดที่สี่ เป็นจุดที่ในเต้ยเอาปืนที่ใช้ก่อเหตุยิงนางสาวมะลิวัลไปซ่อนในห้องนอน
นะทั้งมีดที่แทงเขาตายทั้งปืนที่ยิงเขาตายก่อเหตุแล้วก็กลับมานอนอยู่ที่ห้องตัวเองเนี่ย
แล้วก็มาซ่อนของที่ใช้ก่อเหตุ จุดที่ห้าเป็นจุดที่ไปจอดรถจักรยานยนต์นะฮะ ที่ขี่ไปก่อเหตุนะครับ
จุดที่หกเป็นจุดที่ใช้ปืนยิงลงพื้น จุดที่เจ็ดเป็นจุดที่ในเต้ยผู้ต้องหายิงปืนขึ้นฟ้า
ขณะที่เดินออกจากบ้านของนางสาวมริวัลหลังจากที่ยิงเขาแล้ว ค่ะ
นี่นะฮะคือก่อเหตุแบบที่ว่าโอ้โห คุณเสพยาเสพติดแล้วมาก่อเหตุขนาดนี้เนี่ย
ตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับท่านผู้ชมครับ สิ่งที่น่าสะเทือนใจมากก็คือสามีของนางสาวมะลิวัลย์นะครับ
นายจักรพงศ์มีภูล แล้วก็แม่ของสามีนะญาติญาติด้วย มารอดูด้วยความโกรธแค้นแล้วฮะ ถามมึงคำเดียวได้ ไอ้มันทำอะไร ไหมฮะ

หลังจากนั้นก็ไปต่อที่ปั๊มน้ำมันนะฮะ
แต่ละจุดก็ใช้เวลาทำแผนอยู่สักประมาณยี่สิบนาที
ทำแผนสองจุดใช้เวลาอยู่สี่สิบนาทีได้นะครับทุกผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับ นางแป๋วคมน้อยอายุห้าสิบแปด
นี่เป็นแม่สามีของนางสาวมริวัลนะฮะ
นางสาวมริวัลอยู่ที่บ้านที่ปฐุมธานีเนี่ยเป็นบ้านของสามีนะครับ
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าคือกับบ้านของผู้ต้องหาเนี่ย
หรือว่าตัวในเต้ยเองเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ย กับบ้านของฝั่งผู้ตายไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนนะ
ก็เป็นเพื่อนบ้านกันอยู่ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรตกใจมากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ไม่คาดคิดมาก่อน ว่าจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัว
แต่เราก็คือเราไม่ยุ่งกับเขาไงเขาก็ไม่น่าจะมาทำแบบนี้ เราก็ถือว่าตัวใครตัวมัน ต่างคนต่างอยู่ แต่มาเกิดแบบนี้แล้วโอ้โหมันสยองใจ
ไม่นึกเลยไม่คิดเลยเคยดูแต่ข่าว
เห็นเถอะเออต่างจังหวัดอื่นนะเนอะ

บ้านเราสงบ ชอบใจตอนพ่อมันยิงลูกมัน

ไม่สมควรจะมาทำแบบนี้เลย
คนของเราก็มันก็ดีสุดเลย

แท้เลยยานรกนี่แหละ
หลังจากทำแผนเสร็จทั้งสองจุดนะครับ

คุมตัวในเต้ยไปควบคุมตัวที่สถานีตำรวจต่อนะครับ
พรุ่งนี้จะนำตัวไปฝากขังที่ศาลปฐุมธานีนะฮะ
โอ้โหนี่ก่อเหตุโหดเยี่ยมเหลือเกินนะครับ
สพสามโคกแจ้งข้อหาในเต้ยนะครับ

คดีที่ใช้มีดแทงพนักงานปั๊มน้ำมันเสียชีวิต
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรรองไว้ก่อน
และข้อหาพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
ส่วนคดียิงนางสาวมริวัลเพื่อนบ้านเสียชีวิต
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรรองไว้ก่อน
แล้วก็ข้อหาพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

และยิงปืนในที่สาธารณะ

คุณผู้ชมคะครอบครัวของนางสาวมะลิวัลนะคะไปรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ
เพื่อนำกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสุทธาวาสอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี
แล้วก็ทำพิธีรดน้ำศพบรรยากาศเศร้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สามีของผู้เสียชีวิตนะคะนายจักรพงศ์มีภูลอายุสามสิบแปดปีน้ำตาไหลตลอดเวลา
ก็ยอมรับว่าไม่รู้จักกับผู้ต้องหามาก่อนนะคะสามีของผู้เสียชีวิตบอกแบบนี้
จนถึงตอนนี้ภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันยังวนเวียนวนเวียนอยู่ในหัวค่ะ
ความสูญเสียนี้นะคะทำให้ลูกสาวกับลูกชายของภรรยาที่เกิดกับสามีเก่าอะนะคะ
เรียนอยู่มสามกับปห้าขาดแม่ไป นี่ค่ะ แต่ตัวนายจักรพงศ์บอกว่า
ผมก็จะดูแลลูกของภรรยาให้ดีที่สุดเพราะว่ารักเหมือนลูกแท้ค่ะ
จริงเขาทุกวันนี้สังคมอย่างที่บอกด้วยฤทธิยาอะไรก็ไม่รู้แหละ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนผมเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเหมือนใช่ไม่รู้เรื่องเลยไม่ไม่
ไม่ได้เคยรู้จักไม่เคยเห็นหน้า แล้ว สิ่งที่มันกระทบมาก็คือ
แฟนผมเหมือนเป็นเสาหลักที่บ้าน ส่งส่งให้พ่อให้แม่ทุกเดือน
แล้วเขาก็มีลูกสองคนมันไม่มีอะไรจะเยียวยาแล้วมั้ง
ขนาดแค่คำขอโทษเขายังไม่พูดออกมาเลย
ใช่คือขนาด คนแค่แบบว่าแค่ขอโทษมันยังไม่ไม่ขอโทษเลยอะ
แล้วมันคืออะไร คือผมก็ไม่เข้าใจแล้วว่าผลกระทบที่ตามมา
คือเขาได้รับกรรมคือติดคุกแต่เดี๋ยวเขาออก
แต่คนที่อยู่ข้างหลังแฟนผมจะอยู่กันยังไง
นี่นะคะเหมือนที่สามีของผู้เสียชีวิตบอกนั่นแหละ
ดูสิคะพิษภัยของยาเสพติดเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
อย่างนางสาวมริวัลอยู่บ้านใกล้กันด้วยซ้ำ

ครอบครัวจะตั้งศพของนางสาวมะลิวัลบำเพ็ญกุศลสี่คืน
มีพิธีชาปนกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
ส่วนศพของในก๊อฟพนักงานปั๊มน้ำมันนะคะ
ครอบครัวจะมีการประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดบางเตยกลางอำเภอสามโคก
มีกำหนดจะทำพิธีชาปนกิจในวันพระราชสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคมค่ะ
คือถ้าคุณมีคนรู้จักคนใกล้ชิดคนในครอบครัวยุ่งเกี่ยวยาเสพติด

ไม่ได้จริงค่ะนี่คือโทษของมันเนี่ยโอ้โหทุกวันนะทุกวันมีข่าวลักษณะแบบนี้
คือกรณีในเต้ยเนี่ยแม่ในเต้ยบอกก็รู้แหละว่าลูกชายเนี่ย
ดื่มน้ำต้มน้ำใบกระท่อมใช่ใช่ไหมฮะ
แต่ไม่เคยไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครไม่เคยทำร้ายใครแม่บอกแบบนี้
แต่ใครจะรู้ว่ามากกว่านั้นลูกคุณไปติดยาเสพติดแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
ถ้าคุณเพิกเฉยไว้คุณกำลังสร้างฆาตกรให้เกิดขึ้นในสังคมนะฮะ